กลับไปคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ
น้องสโหน่ครับนักเรียนสาวชั้นม หกเนี่ยถูกคนร้าย
ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบแล้วก็ถีบรถจนล้ม
ตกลงไปในข้างทางนะครับกลางทุ่งนา
ถูกลากไปหวังทำไม่ดีไม่ร้ายคือหวังข่มขืนพูดง่ายๆ
หลังจากนั้นคนร้ายทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมตอนเย็นๆ
เสียชีวิต ยี่สิบห้า ธันวาคม สาเหตุคือตับแตกเลือดก็

เผาศพ ยี่สิบแปด ธันวาคม
และเมื่อ สอง เมษายนเพิ่งครบรอบทำบุญร้อยวัน

แต่ว่าในเบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธครับ
ชาวบ้านจำนวนมากก็มุงดูการจับกลุ่มนายกฤติเดช
ระแวงวันอายุ สามสิบหก ปี

ตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกาย
และพยายามข่มขืนน้องสโหน่จนถึงแก่ชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ช่วงเที่ยงวันนี้ครับพลตำรวจตรีจตุพล
ปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มภูมิ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับชุดสืบสวนนะครับ
ก็นำหมายสารจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปจับกลุ่ม
ขณะที่ผู้ต้องหากำลังนำลูกบ้านครับ
คัดเลือกทหารเกณฑ์อยู่บริเวณที่หอประชุม

จากนั้นก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปที่บ้านพัก
ริมถนนสายอำเภอร่องคำสี่แยกบ้านบ่ออำเภอยางตลาดนะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นาย
พบอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
ก่อนจะถูกนำตัวไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
มีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง
ยืนยันว่าตำรวจมั่นใจในหลักฐานที่มี

แม้ว่าในเบื้องต้นนะครับนายกฤติเดชผู้ต้องหานั้น

สำหรับการตั้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นก็คือทำร้ายร่างกายข่มขืนใจ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
และคัดค้านการประกันตัวชั้นสอบสวน
และวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะนำตัวผู้ต้องหา
ฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสินด้วย
มาดูมุมมองของครอบครัวน้องสโหน่กันบ้างนะครับ
นางลำไยพลประสิทธิ์อายุ หกสิบห้า ปี
เป็นแม่ของน้องสโหน่ก็พูดหลังจากที่วันนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้
แม่บอกว่าขอให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
และอยากให้คนร้ายรับกรรมอย่างที่ทำไว้กับลูกสาว
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ